เรื่องของความหวังที่เราจะคว้าเหรียญทองเนี่ย

นะครับเราลองไปดูครับว่าโอกาสทั้งหมดที่คุณวิรวิทย์เจริญเชื้อได้ประเมินออกมานั้นทีมไทยมีโอกาสในการเป็นแชมป์มากน้อยแค่ไหนครับ นับตั้งแต่ฟุตบอลชายซีเกมปรับระบบมาใช้ผู้เล่นในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในปี สองพัน
ก่อนจะปรับมาใช้ผู้เล่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีในปี สองพันสิบ
ทีมชาติไทยคือชาติที่คว้าเหรียญทองมากที่สุดถึงแปดสมัย
แต่สำหรับซีเกมครั้งนี้นับเป็นการบ้านชิ้นใหญ่ของทีมชาติไทยที่เพราะปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงจากเดิม
เริ่มตั้งแต่การที่จับสลากทีมชาติไทยเป็นทีมวางในโถที่หนึ่งร่วมกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์
จึงถูกบังคับให้อยู่ในสายที่มีหกทีม
แถมยังต้องถูกร่วมสายกับอินโดนีเซียและเวียดนาม สองทีมที่แข็งแกร่งในย่านนี้
เหนือไปจากนั้นเจ้าภาพยังจัดโปรแกรมให้ไทยแข่งขันในเวลา สิบห้า นาฬิกาทุกนัด
ส่งผู้เล่นได้เพียงแค่ ยี่สิบ คน นับเป็นการตัดกำลังทีมชาติไทยอย่างมาก
นับเป็นจุดเปลี่ยนที่แต่ละทีมตัดสินใจขนผู้เล่นฝีเท้าดีจากทีมชุดใหญ่มาสมทบทั้งหมด
ซึ่งชาติคู่แข่งที่สำคัญต่างดึงผู้เล่นอายุเกินร่วมแข่งขัน
ที่ต้องการวางระบบทีมต่อยอดสู่ทวนาเมนต์ที่สำคัญที่สุด
นี่จึงเป็นปัจจัยที่ชาติอื่นอาจจะได้เปรียบทีมชาติไทย
เกมครั้งนี้คู่แข่งทั้งเวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซีย
รวมถึงเจ้าภาพฟิลิปปินส์ต่างประกาศกล้าวคว้าเหรียญทอง
และบางชาติให้ความสำคัญกับกีฬาซีเกมครั้งนี้ได้เต็มที่
นั่นจึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทีมชาติไทยจะต้องเจองานหนักเป็นเท่าตัวในการป้องกันแชมป์
สุดท้ายคือปัจจัยพื้นสนามที่เจ้าภาพเลือกใช้สนามหญ้าเทียมทั้งหมด
เป็นปัจจัยที่ทุกชาติต้องปรับสภาพและวิธีการเล่นของทีม และไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเล่นบนหญ้าเทียมได้ดีเท่ากับหญ้าปกติ ทั้งหมดอาจฟังดูแล้วเป็นงานยากของไทยสำหรับการก้าวไปสู่การเป็นฮีโร่เหรียญทองอีกครั้ง แต่ความเชื่อมั่นศรัทธาในฮีโร่ของทีมชาติไทย
จะเป็นกำลังใจที่ทำให้ฟุตบอลชายทีมชาติไทยนำความสุขมาสู่คนไทยอีกครั้ง
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน